แม่พาลูกทั้งสองคนลูกชายคนหนึ่งแปดขวบ

ขับรถจะไปเยี่ยมย่าที่จังหวัดแพร่
หลับในคุณผู้ชมไปพุ่งชนอัดกำแพงแบบนี้
จังหวะที่เจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยทั้งสามชีวิตออกมาจากรถ
ให้คุณผู้ชมดูจังหวะนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมนะเด็กตัวน้อยนิดเดียวนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีห้าเช้ามืดเลยนะครับ
ริมถนนสายร่องกาดบ้านกาดหมู่หนึ่ง
บ้านตอนนิมิตรตำบลร่องกาดอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับ
คุณผู้ชมฮะตอนเจ้าหน้าที่ไปช่วยนะ
เด็กอ่อนร้องไห้ด้วยความตกใจแล้วครับ
ตำรวจสพสูงเม่นพร้อมด้วยทางกำนันนะฮะ
กู้ภัยเข้าไปช่วยแม่ลูกอ่อนวัยสามสิบปี
อุ้มลูกน้อยนั่งอยู่บนตักนะฮะตรงเบาะคนขับรถยนต์คันสีดำ
ทะเบียนกไก่พพแปดห้าเชียงใหม่นะครับ
ก็ทั้งแม่แล้วก็ลูกช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เมื่อกี้ช่วยลงจากรถมาได้นะฮะ
ลูกชายได้รับบาดเจ็บนะมีบาดแผลคิ้วแตกนะครับ
ทีนี้นำตัวทั้งสามชีวิตออกจากรถแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลนะครับ
มีทรัพย์สินชาวบ้านเสียหายแน่นอนฮะ
เพราะว่ารถคันนี้ไปพุ่งชนอัดติดกำแพงรั้วบ้านของคุณลุงสรเดช

ท่อประปาหน้าบ้านแตกฮะน้ำปลาปลาไหลท่วมถนน
แล้วก็รั้วบ้านก็พังนะครับ
ญาติบอกว่าแม่ขับรถยนต์มาจากบ้านในตำบลป่าแม่ที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่
กำลังพาลูกชายคนโตแล้วก็ลูกน้อยตัวเล็กไปเยี่ยมย่าที่บ้านต่อนิมิตรในจุดพื้นที่เกิดเหตุ
คือใกล้จะถึงอยู่แล้วนะฮะแต่แม่น่าจะหลับในระหว่างทาง
ก็เลยพุ่งเข้าชนรั้วบ้านของชาวบ้านเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ
เบื้องต้นญาติและเจ้าของรถยินดีจะรับผิดชอบทรัพย์สิน